ดูเรื่องที่ฮือฮาค่ะเพราะว่าคนงานก่อสร้างถ้ำพญานาคที่สำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าเห็นงูเขียวเนี่ยเลื้อยออกมาแล้วออกมาหลายตัวหลายครั้งมาก
ชาวบ้านและคนงานเขาเชื่อว่างูเขียวนี่แหละคือพญานาคค่ะ อืม
คุณผู้ชมไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมๆกันนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยเดินทางไปติดตามข้อเท็จจริง
เนื่องจากว่ามีกรณีที่คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ดาราชื่อดังสาวสวยของเรานี้นะคะ
ได้โพสต์ผ่านโซเชียลบอกเล่าเรื่องราวว่ามีกลุ่มคนงานเห็นงูเขียวตัวใหญ่สีแบบสดใสมากเลยนะคะ
พันอยู่บนยอดเสาหลายเสาขณะที่กำลังก่อสร้างถ้ำพญานาค
เห็นแบบนี้คนงานวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
หนึ่งในคนงานที่เห็นก็คือนางสาวอำไพพรวนาเฉลิมภูมิ
บอกว่าเคยเห็นงูสีเขียวหลายครั้งมากระหว่างที่ทำงานอยู่
โดยลักษณะของงูสีเขียวนี่นะคะรูปร่างจะคล้ายพญานาค

คือครั้งล่าสุดเนี่ยนะเห็นว่ามันขึ้นไปพันอยู่รอบเสาเอก
นี่ คนงานเห็นแบบอุ้ยตกอกตกใจวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันก่อน
งูก็ต้องตกใจล่ะ ใช่ไหมคะตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็คืองูอะ
แต่ก็มีคนถ่ายภาพเก็บเอาไว้ได้ตอนที่งูเนี่ยมันเลื้อยลงมาแล้วนะคะ
นี่แบบนี้เลยเห็นไหมเหมือนมันลายมันชัดแล้วดูเหมือนมีเกล็ด
ไงหน้ามันหัวมันอะไรอย่างนี้ชาวบ้านเขาก็บอกนะคะ
ไม่เหมือนงูเขียวทั่วไป ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาค
ฟังเสียงเธอเลยค่ะ ค่ะ มันมันลักษณะไง งูมันตัวเล็กๆอะค่ะ
คล้ายๆอะไรอะตัวมันเล็กมากเลยค่ะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ
แต่ลุงเขาที่เห็นนี่คือตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่มันเหมือนพญานาคเลยเหรอ
นี่ยืนยันด้วยตัวเองอย่างนั้นเลยนะ ส่วนช่างปั้นรูปพญานาคนะคะ
อีกคนนึงที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็บอกว่าเห็นงูสีเขียวมาตลอดเลย
เห็นบ่อยโดยเฉพาะคนที่เป็นช่างปั้นเนี่ย
จะเห็นอยู่บ่อยครั้งและก็เชื่อด้วยว่านี่คือการแสดงออก
ถึงการรับรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่มีอยู่จริงอืม
ซึ่งภายในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะก็จะมีรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายอยู่ที่นี่
ครับ ทั้งพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้าของโลก
เท้ามหาพรมเจ้าแม่กวนอิมรวมถึงศาลปู่พ่อเวียงด้งนะคะ
สารเจ้าปู่ขุนน้ำก็มีรวมถึงถ้ำพญานาคที่กำลังสร้างอยู่นี่แหละนะคะ
ก็เลยเป็นเรื่องราวฮือฮากันแล้วก็มีความเชื่อกันว่า
ที่เห็นงูเขียวเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงออกว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าสร้างถ้ำพญานาคเสร็จแล้วก็อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เดี๋ยวเราได้นำเสนอกันต่อไปด้วยนะคะ ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม